เพราะว่าข่าวต่อไปนี้เราจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับ

เอาจริงเพราะว่ามันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะคะพี่แจ๊ค

ในห้องเนี่ยห้องนั้นเนี่ยมีเครื่องดนตรีไทยเต็มไปหมดเลยนะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ

นี่เหรอ เห็นอะไรไหมจุดจุดจุดจุด

ใช่คือมันลักษณะเหมือนจุดสีขาวสองจุดลอยไปลอยมาแบบนี้

คือตอนกลางคืนกล้องวงจรปิดมันจะเป็นแบบนี้แหละ
แล้วก็เขาหาคำตอบอยู่เงียบ

แฮชแท็กมาด้วยบอกว่าห้องดนตรีไทยผมว่าครูบาอาจารย์แหละครับ

วีดีโอคอลไปคุยกับพี่เก่งทัชยะแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อย

คลิปนี้บอกว่าไม่ได้ตัดต่อด้วยแล้วหลายคนมาคอมเมนต์บอกเป็นยายแมงมุมอะไรอย่างนี้
พี่เก่งก็บอกว่าจริงส่วนตัวเนี่ยพี่เก่งเขาเชื่อว่า
เป็นครูบาอาจารย์ที่อาจจะติดมากับเครื่องดนตรีไทยก็คือเครื่องจัดเข้
เป็นเครื่องจากเทพโบราณก็คือเครื่องนี้ค่ะ
เพื่อนเนี่ยยืมมาเมื่อเดือนก่อนแล้วหลังจากกักตัวเสร็จสิ้นเนี่ย
ทั้งเพื่อนเองทั้งพี่เก่งเองเนี่ยเดี๋ยวจะรีบไปทำพิธีขอขมากันอีกที
เพราะว่าเป็นเครื่องดนตรีแบบโบราณก็มีการทำพิธีอะไรแบบนี้กันไว้เรียบร้อยนะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณเก่งทัชยะกันดีกว่า
เก่งคิดว่าเป็นครูบาอาจารย์ครับเพราะว่า
หนึ่งเป็นห้องเก็บเครื่องดนตรีไทย
เพิ่งไปได้จราเข้จราเข้โบราณมาตัวหนึ่ง

ตั้งแต่วันที่เอาเข้ามาก็เริ่มมีมีปรากฏการณ์แปลก
กลางคืนนะพี่แจ๊คห้อง ประตูมันจะปิดไม่มิดครับ
เขาได้ยินเสียงคนเข้าออกเนี่ยทุกคืนเลย
ตัดต่อครับเพราะว่าจริงแล้วตัวเพื่อนตัวเพื่อนเก่งก็เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
แล้วก็เราแชร์กันในที่แบบว่ามันเห็นต่อหน้าต่อตา
ใครที่บอกว่าเป็นใยแมงมุมหรือใครที่บอกว่าเป็นแสงไฟเนี่ย
อยากให้ลองไปนอนเล่นที่บ้านดู
นี่จะเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่สัมภาษณ์วีดีโอคอลไปอะ
อยู่ดีไฟก็ดับอยู่ดีก็ไม่ติด ไม่ได้ดิฉันไม่ได้คิดไปเอง
แล้วก็เอาจริงๆถามผู้เชี่ยวชาญดีกว่ามันเป็นหิ่งห้อยหรือเปล่าอะอย่างเงี้ย เออก็ไม่แน่ใจคือบางคนเขาบอกมันอาจจะเป็นแมลงปีกแข็ง ที่มันอยู่ในห้อง เพราะว่าเคย เคยรายงานข่าวแบบนี้
จริงมันก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่อันนี้ดิฉันไม่รู้นะขนลุกสู้เลยค่ะ ค่ะแต่ว่าของเหล่านี้มันก็มีเรื่อง จริงๆคือใช่พวกเครื่องดนตรีไทยอย่างเงี้ยก็จะมีครูบาอาจารย์อยู่แล้ว